ติดตามธีรสินแดงดากันต่อนะครับกับภารกิจในการผจญภัยครั้งใหม่ที่เจลีกของญี่ปุ่น
ก็ยังคงมีสื่อให้ความสนใจเหมือนที่ชนาธิปสรงกระสินธ์เดินทางไปค้าแข้งในฤดูกาลแรกนะครับ
ในช่วงก่อนเปิดฤดูการวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้
มุ้ยก็ให้สัมภาษณ์นะครับกับสำนักข่าวว่าการไปเล่นเจลีกในครั้งนี้
ยอมรับว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องเน้นอย่างแรกเลยนะครับ
คือเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับเพื่อร่วมทีมทั้งในและก็นอกสนาม
รวมทั้งการใช้ชีวิตต่างแดนแม้ว่าจะเคยไปทดสอบฝีเท้า
แล้วก็ช่วงปลายปีครับทีมชาติไทยมีภารกิจในการลงป้องกันแชมป์นะครับ
ถึงสิบห้าธันวาคมกองหน้าวัย ยี่สิบเก้า ย่าง สามสิบ ก็บอกนะครับว่า
หากไม่ได้กลับไปเล่นให้กับทีมช้างศึกก็พร้อมจะส่งใจเชียร์
เพื่อร่วมทีมในฐานะคนไทยคนหนึ่งครับ
ก็ณตอนนี้ก็อย่างที่บอกมันมันเคยเกิดขึ้นกับผมมาแล้ว
คือแบบ ปี สองพันสิบสี่ ผมก็ไม่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
โอเคแต่ว่าผมก็ได้ดูผมก็ ถึงแม้ผมไม่ได้เล่นนะ
เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าถ้าใครมีโอกาสไปเล่น
แล้วผมถึงแม้ว่าผมไม่ได้เล่นอะไรอย่างนี้

เฟชเช่ก็บอกว่าแม้ว่าโทรเมนต์ชิงแชมป์อาเซียน

แต่ถือเป็นโทรเมนต์สำคัญของธีรสินแล้วก็ทีมชาติไทย

ซานเฟชเช่จะปล่อยเจ้ามุ้ยกลับมาเล่นหรือไม่
อยู่ที่ฟอร์มช่วงนั้นด้วยถ้าฟอร์มดีแล้ว
ช่วยซานเฟชเช่เป็นกำลังสำคัญนะครับในการเล่นเจลีกเนี่ย

แม้ว่าจะเคยสัมผัสเกมมาแล้วเมื่อครั้งที่ไทย
แล้วก็อีก สาม ชาติในอาเซียนเป็นเจ้าภาพร่วมกันในปี สองพันเจ็ด

ทีมชาติไทยนั้นก็ไม่ได้ผ่านเข้ารอบสุดท้าย
ในอีกสองครั้งถัดมาตอนนั้นมุ้ยเนี่ยยังเป็นดาวรุ่งอยู่เลยนะครับ
แล้วก็เจลีญี่ปุ่นนะครับจะเปิดซีซั่นนะครับ

ซึ่งซางันโทสุจะเปิดบ้านเจอกับวิเซอร์โกเบ

ที่ซันเฟชเช่โรชิมานะครับของเทียรสิน
จะเจอกับคอนเซอเรซัปโปโร

ในวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้
ก็ติดตามเชียร์นักเตะไทยในเจลีกของญี่ปุ่นได้ครับ